เรื่องของความรุนแรงระหว่างชายกับหญิงนะครับ
ก่อนหน้านี้คบหาดูใจกันเป็นแฟน

แต่ทีนี้ผู้ชายอาจจะเปลี่ยนใจ
ก็เลยกลับมาง้อขอคืนดีแฟนผู้หญิงคนนี้
กะว่าเราลองคบกันอีกสักครั้งหนึ่ง

ก็พากันไปเที่ยวพากันดูใจกันไปสักพักหนึ่ง
แต่ผู้ชายทีนี้มาเปลี่ยนใจอีกรอบหนึ่ง
บอกว่าเธอเราคงเข้ากันไม่ได้แล้วล่ะ

ทีนี้ฝ่ายหญิงนะฮะไม่พอใจโกรธแค้นขอเคลียร์
และฝ่ายหญิงก็เลยตามมายิงฝ่ายชายคุณ

วินาทีที่นางสาววันวิสาธีระอัครวิพาทอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นพนักงานร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ใช้ปืนขนาดเก้ามมไล่ยิงนายชาญวิทย์สุขกุลอายุสามสิบเก้าปี

อยู่ภายในท่าเรือศรีราชาฮาเบอร์

กระสุนถูกบริเวณขาขวาหนึ่งนัด
ก่อนที่นางสาววันวิสาผู้ก่อเหตุ
จะยิงขมับตัวเองเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่บริเวณหน้าสำนักงานท่าเรือที่ฝ่ายชายทำงานอยู่
ขณะเกิดเหตุต้องไล่เรียงเหตุการณ์แบบนี้
นายอดีศักดิ์พิทักษิณอายุห้าสิบสี่ปีพ่อเลี้ยง
ซึ่งเห็นในคลิปก็คือคนที่ใส่เสื้อสีส้มและใส่เสื้อกั๊กสีเขียว
กับนางมะลิพิทักษิณอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นแม่ของนางสาววันวิสาผู้เป็นแม่ใส่เสื้อสีดำ
แล้วก็คอยแย่งปืนจากลูกสาว
ห้ามปรามลูกสาวไม่อยากให้ลูกสาวก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์กิติสิริพรกุลผู้กำกับการสพศรีราชา
เปิดเผยถึงเหตุการณ์ทั้งหมดว่าทั้งคู่เนี่ย
เคยคบหาดูใจกันมาราวสองปี
แล้วก็มีลูกวัยขวบเศษด้วยกันละหนึ่งคนนะนะครับ
ช่วงสองเดือนที่ผ่านมานายชาญวิทย์ผู้บาดเจ็บ
ได้บอกเลิกนางสาววันวิสาผู้เสียชีวิต
เนื่องจากทนพฤติกรรมของฝ่ายหญิงไม่ได้

ที่ผ่านมาเคยถูกนางสาววันวิสาผู้เสียชีวิต
ใช้มีดแทงเขามาแล้วหนึ่งครั้ง
และทีนี้ก็เลยเลิกลากันไป
ผ่านมาสองเดือน ฝ่ายชายเนี่ยนะครับ

มาตามง้อขอคืนดีกับนางสาววันวิสา
แม้ว่าฝ่ายชายจะเป็นคนบอกเลิกนางสาววันวิสาก่อนหน้านี้
แต่เขาก็บอกเราลองกลับมาคบหาดูใจกันอีกสักครั้งหนึ่ง
และทีนี้ก็ไปปรับความเข้าใจกันที่ไหนรู้ไหมคุณ
คือพากันไปเที่ยวเลยฮะไปชายหาดบางแสนเขาบอกน้ำใสช่วงนี้
เราไปปรับความเข้าใจกันเผื่อชีวิตเราจะได้ใสเหมือนน้ำทะเลบ้าง ค่ะ
เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวาน
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงาน
แต่ทีนี้นะฮะฝ่ายชายคงนั่งคิดไปคิดมาขณะไปทำงานเนี่ย
เพราะว่าหลังจากที่ไปบางแสนแล้วกลับมาทำงานไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
นายชาญวิทย์ฝ่ายชายโทรศัพท์มาบอกกับนางสาววันวิสาว่า
เราคงเข้ากันไม่ได้จริงเราเลิกกันเถอะ
ทีนี้แหละครับนางสาววันวิสาโมโหครับแค้นใจ
มาแล้วรอบนึงแล้วก็มาง้อขอคืนดี
และทีนี้อยู่ก็จะมาเลิกกันอีกรอบนึง
ฝ่ายหญิงก็เลยแอบพกปืนบุกมานัดเจรจา
โดยมีแม่และพ่อเลี้ยงของฝ่ายหญิงมานั่งฟังการเจรจาด้วย
ก่อนที่จะเกิดเหตุสลดใจในที่สุด
ทั้งที่ทั้งแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงพยายามจะห้ามแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความนั้นตำรวจแจ้งข้อหานางสาววันวิสา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
หรือในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
จะได้เรียกตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดกันอีกครั้งนะครับ
ก็ต้องติดตามในส่วนของคดีนี้กันต่อไปนะครับ